จำได้ไหมที่เรานำเสนอข่าวไปก่อน
อันนี้แกมีข่าวร้ายตกใจเลยอยู่โรงพยาบาล

แล้วก็พบติ่งเนื้อที่ลำไส้

ผู้ชม ซึ่งพี่ต้อยนะคะได้ส่งคลิปข่าวดีมาบอกบันเทิงไทยรัฐว่าพี่ดีใจมากเลย เหมือนยกภูเขา
อกจากอกเนี่ยค่ะพร้อมขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงแล้วก็คอยถามถ่ายกันมาตลอดค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะทุกๆ สาม ปี
โดยครั้งนี้นะคะจะใช้เวลาในการทัวร์

ตรวจชิ้นเนื้อมะเร็งนะครับ คุณหมอก็บอกว่า
ไม่พบเชื้อมะเร็งแต่อย่างใดนะครับ
ก็ถือว่ายกภูเขาออกจากอกนะครับ
ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
แฟนเพลงและพี่น้องนะครับที่ส่งความห่วงใยมานะครับ

แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้ผมก็มีแพลนที่จะไปร้องเพลงที่ประเทศอังกฤษ
นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ พบปะกันได้เจอกัน
นะครับ ก็ราวๆสักประมาณสักสองเดือนนะครับ ก็จะกลับมาเมืองไทยในช่วงปีใหม่พอดี
นะครับคงได้เจอแฟนเพลงที่เมืองไทยในช่วงปีใหม่นะครับ